คุณผู้ชมคะก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภาผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ก็จะมีการตั้งฉายาให้ฉายารัฐบาลฉายาคนในรัฐบาล
หรือว่าฉายาของสภานะคะครับย้อนดูที่สื่อมวลชนรัฐสภา
ฉายาให้กับสภาพผู้แทนรัศดรกันหน่อยนึง
แล้วเดี๋ยวจะไปต่อในส่วนของผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ที่ตั้งฉายาให้อะนะคะ ฉายารัฐสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฉายาของสภาผู้แทนรัศดรก็คือสภาอับปาง
เหมือนกับว่าองค์ประชุมล่มบ่อยอะค่ะ
ส่วนวุฒิสภาได้ฉายาผู้เท่าเฝ้ามรดกวงเล็บคอสชนิดนึง
เหมือนกับว่าสมาชิกส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ
คอยดูแลรักษามรดกของคอสชลักษณะประมาณนี้นะคะ ครับ
วาทะแห่งปี วัคซีนเต็มแขนของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ที่พูดในการอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงเดือนกุมภาพันธ์
เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนแอสตราเซเนก้าที่ผลิตในประเทศไทย
จะอยู่เต็มแขนพี่น้องประชาชนคนไทยวัคซีนเพียงพอแน่นอนนะคะ
ฉายาประธานสภาคุณชวนหลีกภัยค่ะ พลังท่อม ใช่ค่ะ พลังท่อม
ฉายาประธานวุฒิสภาร่างทรง คุณพรเพชรวิชิตชลชัยนะคะ ครับ
คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านได้ฉายาสมพงษ์ตกสวรรค์
เพราะว่าฉายาเยอะฉายาเยอะหน่อย
มาดูผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลที่ตั้งฉายารัฐบาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ครับ
ยื้อยุด รัฐบาลยื้อยุดเหมือนกับว่า ยื้อแย่งกันเองในส่วน อำนาจตำแหน่ง ยื้อยุดอืม
มองว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ส่วนตนการดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์จะเป็นประโยชน์มากกว่าก็เลยยื้อยุดให้อยู่นานๆ
ยุดตัวนี้นะ ยื้อยุดให้อยู่นานๆก็คือสะกดเหมือนชื่อพลเอกประยุทธ์นะคะ
ฉายานายกรัฐมนตรีค่ะ ชำรุดยุดโทรม ยุดก็สะกดแบบนี้เหมือนกัน ครับ
เหมือนกับว่ารับบทหนักมากในปีนี้ ถูกมองว่าล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาใดๆก็ตาม ครับ
อยู่ในตำแหน่งได้แต่มันก็ทรุดโทรมเลยล้อกับคำว่าทรุดโทรมเป็นชำรุดยุดโทรม ครับ
เหมือนกับว่าที่ผ่านมามีแต่เรื่องให้เจ็บช้ำซ้ำมาโดยตลอดนะคะ
ข่าวคราวความแตกแยกของสามปอเนี่ยค่ะ ครับ
ส่วนคุณอนุทินชาญวีรกูล

ก็ล้อกับคำว่าวัคซีนแต่เป็น วัคซีน อืม
แต่คุณอนุทินค่อนข้างจะแฮปปี้กับฉายานี้นะ
มันก็มีคำพ้องกับคำว่าวัคซีนไง
พอพูดพอเรียกก็จะได้นึกถึงวัคซีนโควิดสิบเก้า
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ
นายกบางโพล
ต้องอ่านแบบนี้เพราะโพลมีลอลิง

ไม่ใช่ย่านบางโพแถวนี้ใช่ไหม บางโพค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะคะเหมือนกับว่า

เขามองว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป

ครับ คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะนี่นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วก็ลีลาการเดินถือแก้วกาแฟไปมอบนโยบายเขาแซวกันว่าเหมือนไปบรรยายธรรม
ท่านเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจด้วย ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะ
ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ สุชาติชมเก่ง ชมเก่ง
คือเวลาที่ให้สัมภาษณ์อะไรกับนักข่าวเนี่ยค่ะก่อนที่จะพูดในประเด็นนั้นก็จะมีการชมก่อน
ชมพลเอกประวิทย์ชมพลเอกประยุทธ์ชมขึ้นมาก่อน
คุณศักดิ์สยามชิดชอบค่ะฉายาก็น่าจะเดาได้ว่ามาจากไหนนะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ ครับ
สายขมนมชมพู
จำได้ไหมคะที่มันมีภาพว่าไป
โอเกะแล้วดื่มอะไรอะไรอย่างนี้ท่านก็บอกว่า

ครับ ทีนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการดิวล่มระดับโลก
เพราะท่านแบบหมายมั่นปั้นมือว่าลิซ่าแบล็คพิงจะมาเคาน์ดาวน์ไงคะ
ที่ปีใหม่ที่ที่ภูเก็ตใช่ไหม แต่สุดท้ายก็มาไม่ได้
ก็ดิวล่มนะคะครับวาถะแห่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากคำนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ
คำพูดติดปากของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
ดูเป็นคำธรรมดาแต่นะจ๊ะเนี่ยมันกลายเป็นโอ้โห
คำที่ไม่ธรรมดาเมื่อผู้นำประเทศพูดนะคะ
แต่มันเป็นประเด็นที่ว่านายกพูดคำนี้
ในการที่นักข่าวสัมภาษณ์ตอนอยู่ธรรมเนียบไงแล้วมันเป็นประเด็นที่ช่วงเวลาคนเครียดอะ
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเกี่ยวกับมาตรการอะไรต่าง
แต่ท่านนายกพูดในเชิงล้อเล่น ครับ ก็เลยคำว่านะจ๊ะ
ก็เลยถูกพูดถึงเยอะเลยเป็นวาทะแห่งปีนะคะ
แต่ทีมงานบิ๊กตู่ก็เคยออกมาชี้แจงอยู่บอกว่าแหมท่านก็ติดนะจ๊ะตั้ง
แต่ท่านพูดแบบนี้มาตลอดคำว่านะจ๊ะค่ะ นะจ๊ะค่ะ นะจ๊ะ นะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณอนุทินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
หลังจากได้รับฉายาจากทางนักข่าวธรรมเนียบวัคซีนนะ
สื่อธรรมเนียบตั้งให้นะครับคุณอนุทินบอกว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
หากคำว่าวัคซีนเนี่ยเข้าหูประชาชนแล้วกระตุ้นให้เกิดการไปฉีดวัคซีน
แต่พร้อมปฏิเสธที่จะตั้งฉายาตัวเองนะขอทำงานดีกว่า
ส่วนฉายารัฐบาลยื้อยุดคุณอนุทินบอกว่าหากทำไม่ดี
ยื้ออย่างไรก็คงอยู่ไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้
ก็เป็นสิ่งที่ถ้าไปเข้าหูพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับเข็มสาม
ก็รีบวัคซีนมาเข็มสาม
ขอบคุณนะฮะที่ที่ เอาผมเป็นสื่อในการใช้คำว่า
วัคซีนเนี่ยกระจายไปยังพี่น้องประชาชนทุก

ผมต้อง ผมยินดีครับ

ก็ดีก็ยื้อให้ท่านอยู่ไป ครบเทอม

ทำงานไม่ต้องยื้อหรอกครับนะครับ

ถ้าไม่มีดีเนี่ยมันอยู่ไม่ถึงวันนี้หรอกครับมือเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะฮะ
บอกว่าก็ต้องชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของสื่อมวลชนนะฮะ
คำว่าชมเก่งก็ถือว่าเป็นวลีที่สมเหตุสมผล
เพราะว่าตัวเองก็ชื่นชมทั้งพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิทธิ์
หรือว่าการทำงานของบุคคลต่างมาโดยตลอด
ก็ยืนยันว่ายังไงก็จะเดินหน้าในการแก้ไขปัญหา
แล้วก็ทำงานให้กับประชาชนกันต่อไป

คุณผู้ชมขอต่ออีกนิดนึงมันมีอีกหนึ่งโพลที่คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะคะ
ซุปเปอร์โพลค่ะของดรนพดลกนิกาเปิดเผยผลสำร
จบุคคลของสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในใจประชาชน จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตัวอย่างนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ธันวาคม
แล้วก็ประกาศออกมาเมื่อวานนี้คนดีของสังคมแห่งปี สองพันห้า
ครับคุณตูนบอดี้แลมค่ะร้อยละสี่สิบสี่จุดหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ก็มีคุณปวีนาหงษกุลมีพี่บุ๋มปนัดดาด้วยนะคะ

ส่วนบุคคลแห่งปีที่ช่วยเหลือแก้ปัญหาปากท้องของประชาชนและปัญหาสังคม
อันดับหนึ่งคือ พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
โพลนี้บอกว่าก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของประชาชน
คนที่ตกทุกข์ได้ยากโดยเฉพาะคนฐานราก ครับ
คุณหมอของสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วยวิกฤตโควิด สิบเก้า
อันดับหนึ่งค่ะหมอยงผู้วรวรรณนะคะ
ครับนี่ค่ะแล้วก็จะมีไล่เรียงลำดับมา

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางไทยรัฐกรุ๊ปของเรา
เราได้คุยกับทางแกนนำพักร่วมฝ่ายค้านทุกพักเลยนะฮะ
ได้มาหารือร่วมกันนะครับในโอกาสที่มาเจอเจอกันในช่วงการอวยพรช่วงปีใหม่
นี่นะฮะก็มีคุณหมอชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
แล้วก็แกนนำพักอีกหลายท่านพักก้าวไกลก็มานะครับ
คุณรังสิมันโรมนะฮะพรรคประชาชาติพลตำรวจเอกทวีสอดส่
พักเพื่อชาติคุณสงครามกิจเลิศภัยโรธมีตัวแทนจากพักเสรีรวมไทยด้วย
แล้วก็ทางพักพลังปวงชนไทยด้วยคือแนวทางการทำงานของทางพักร่วมฝ่ายค้าน
ในปีหน้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยพักฝ่ายค้านบอกว่า
จะจับมือกันตรวจสอบในการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้นต่อไป
เชื่อว่าปีหกห้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในหลายปัจจัย
โดยเฉพาะให้จับตาในช่วงเดือนสิงหาคม
ซึ่งจะเป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายรัฐมนตรีครบแปดปี
เชื่อว่าการทำงานของสื่อเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดความเป็นจริง
เกี่ยวกับแง่ภาคส่วนต่างในทางการเมืองออกมาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องต่างที่ทางฝ่ายค้านเรียกร้องไปยังรัฐบาลต่างเนี่ยนะครับ
บอกว่าก็ต้องจับตาดูกันในปีต่อไป
โดยเฉพาะเรื่องขององค์ประชุมในสภา
คือแปดปีที่นายกจะเป็นนายกครบแปดปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะนับตั้งแต่สมัยคอสชด้วย
แล้วก็มีการแต่งตั้งเป็นนายกซึ่งก็มีผู้ไปยื่นเรื่อง
เกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งนายก
ว่าจะครบแปดปีตามโคต้าที่ทางกฎหมายกำหนดไว้หรือไม่อย่างไร
ก็ต้องมีการตีความกันต่อไปนะฮะ